มีการทุบตีใช้น้ำร้อนลาดให้เกิดแผลผู้พองแล้วก็บังคับให้ อดีตภรรยาผมเนี่ย หรือแม่ของเด็ก
ตบ ตบหน้าลูกให้เด็กๆเนี่ยเกลียดชังแม่ของตนเอง แต่ให้ไปรัก ผู้ร้าย
ทุกคนสมัครใจที่ถูก ซ้อมหรือถูก ราดน้ำร้อน ทุกคนจะบอกเองว่าที่เขาโดนกระทำเพราะตัวเขากระทำความผิด
มันคล้ายทฤษฎีที่เราเรียกว่า

Rising มันจะทำให้พวกนี้จะมีความรู้สึกศรัทธา รู้สึกรักกับเป้าหมาย
แล้วสิ่งที่กระทำจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ผิด ตัวเองเป็นผู้บกพร่องสมควรแล้วที่จะถูกกระทำ

วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคดีเมื่อสักครู่นี้แหละฮะเชื่อว่าสังคมเอง
ณขณะนี้ก็ยังรู้สึกสับสนแปลกใจ แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ
เนี่ยถึงไปเชื่อ คนที่เป็นคนร้ายได้ขนาดนั้น เหมือนที่ตำรวจบอกเขาอาจจะมีทฤษฎี
ในการโน้มน้าวในการทำให้หลงเชื่อ ในการบังคับจิตใจทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
เป็นเหยื่ออ่าเป็นผู้ที่ทำความผิดต้องทำงานชดใช้หนี้ให้เขา หรือ
จะถูกป้ายยาถูกมอมยาถูกบังคับขู่เข็น แต่มันก็มีคำถามนั่นแหละว่า
อดีตพยาบาลสามคนถ้าไม่รวมเด็กสองคนนะฮะที่ไปอยู่ในคอนโดแห่งนั้นกับนายฮารุ
กับลูกน้องอีกคนนึงที่ชื่อในเพชรหรือว่าตรีเพชรรักเนี่ย
เออทำไมถึงเชื่อได้ขนาดนั้น วันนี้เราจะตามเรื่องนี้กันนะครับ
จะคุยเรื่องนี้กัน ที่สำคัญก็คือมีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของนายฮารุ
ที่เขาจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าตกเป็นเหยื่อแบบไหนอะไรยังไง
วันนี้นะฮะมีแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการกับผมนะครับ
จะมาให้ข้อมูลแล้วก็มาร่วมกันคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คดีที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ผู้ที่ ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ไปช่วย
อดีตภรรยาเนี่ยเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์พูดคุยด้วยนะฮะ
อีกท่านหนึ่ง พี่โป้งนะฮะพี่โป้งเมื่อวานนี้ไปที่สอนอบวรมงคล
เพื่อไปดูนายฮารุด้วยเพราะว่าก็เคยถูกหลอกเอาไว้เหมือนกัน
ส่วนอีกสองท่านนะครับ อาจารย์จตุรงค์จงอาสานะครับ
นักวิชาการอิสระด้านพุทธศาสนาจะได้มาคุยกันว่าเออจิตใจของคนเรา
แม่ทำไมเดี๋ยวนี้ถูกหลอกหรือว่าเชื่อกันง่ายจัง
และอีกท่านหนึ่งทนายความนะครับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมจะได้คุยเรื่องคดีกันด้วยนะครับ
สวัสดีฮะทั้งสามท่านในรายการนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องคงคงต้องพูดคุยกันหน่อยเกี่ยวกับ
เหตุการณ์คดีที่เกิดขึ้น ครับอยากรู้มากไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย
รัฐธิประหลาดประหลาดแบบเนี้ย ขนาดตำรวจบอกตำรวจยังอึ้งเลย
พอไปรู้วิธีการต่างๆว่าวิธีมันแปลกพิสดารเหลือเกิน ครับ
ผมพี่โป้งเดี๋ยวคุยนิดนึงก่อนค่ะของพี่โป้งโดนแบบนี้ไหม
ทำให้รู้สึกว่าเราแบบมีความผิดต้องทำงานใช้หนี้ให้เขาหรือว่ามาหลอกลวงเรา

ก็เขาเป็นก็เป็นลูกค้านะคะลูกค้าที่ร้านก็คือเป็นมานานแล้ว
แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ย คือเขาก็มาสอนภาษาอังกฤษลูกสาวที่บ้าน อ่า
แล้วเหมือนกับ คือเราก็สนิทกันกับเขาอะนะคะเพราะเป็นลูกค้ากันมานาน ครับ
แล้วเหมือนกับบางทีเนี่ยเราการที่เราพูดจาคุยกับเขาเนี่ย
เหมือนเราไปเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคะว่า
คือของพี่โป้งเนี่ย ถูกหลอกช่อโกงโดยทั่วไป แล้วก็หนีหายไปเลย ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างของอดีตพยาบาลสามคนที่เป็นผู้หญิง
ซึ่งคนหนึ่งมีลูกสองคนเขาเพิ่งเลิกกับสามีเขาก็เลยพาลูกไปด้วยเนี่ย
นั่นไปอยู่เลย ไปอยู่ในคอนโดเลยก่อนที่ทางตำรวจนครบานเนี่ย
จะไปช่วยเอาตัวออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกับทางอดีตสามีของทางผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
ซึ่งตอนนี้กำลังต่อสายอยู่นะฮะอ่าทีนี้ อ่านี่นะฮะ ครับ
ตอนนี้อยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมิแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับผมเรียกว่าคุณพ่อกันแล้วกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับเรียกคุณพ่อแทนน้องๆทั้งสองคนนะฮะ
แล้วก็อดีตภรรยานะครับคือคุณพ่อฮะตอนที่ รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกของเราสองคนเนี่ย ครับผม
มีสิบขวบกับหกขวบใช่ไหมฮะน้องผู้ชายกับผู้หญิง ครับผม
แล้วก็อดีตภรรยาซึ่งณขณะนี้เนี่ยชื่อไพริน ครับ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นเขาแจ้งข่าวมายังไงถึงรู้เรื่องกันฮะ
ก็คือปกติเขาก็จะแชททางไลน์เนอะก็ยืมตังค์เหมือนที่ทุกทุกคนโดนนะครับ
เหมือนเขาโดนสั่งงานมาว่าให้ยืมตังค์แต่คราวนี้พอพอได้คุยกันมากขึ้นก็คุยนี่แหละ
พยายามดึงให้เขาไปทำงานประจำว่าทำไมต้องมาทำอยู่อย่างนี้
ทำไมมีวิชาชีพไม่ไปสมัครงานด้วยเขาบอกสมัครไม่ได้
เหมือนเขาอึดอัดมันพูดได้ไม่เต็มที่เหมือนว่าไลน์ที่แชทเนี่ย
มีการจ้องมองหรือตรวจสอบดูจากคนอื่นด้วย ครับ คือพูดได้ไม่หมด
แชทของไลน์นี้ก็จะจะยังเคารพทีมงานอยู่เหมือนเป็นสามัคคีกันรักกัน
เราจะไม่หักหลังกัน แต่คราวนี้ พอพอในแชทเนี้ยก็คุยแบบนี้แหละ
แต่ตอนนี้เขาแอบแอบใช้อีกแอปนึงทักมาเป็นแชทอีกแอปนึง
ไม่ได้ไม่บอกว่าแอปอะไรละกันก็คือ แต่ในนั้นน่ะ จะคุยเฉพาะเรื่องเหตุการณ์ที่มันโหดร้ายอย่างเดียวเลย
ไม่คุยเรื่องเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรแล้ว ว่าเขาเจอการกระทำอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับคุณพ่อผมขออนุญาตไล่นิดนึงก็คือ คุณพ่อกับคุณไพรินเนี่ย

แล้วทางอดีตภรรยาเนี่ยคุณไพรินที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็พาลูกสองคนไปอยู่ด้วย
ใช่ออกไปเลยก็คือกระทันหัน ครับ แล้วปกติก็จะมีการแชทสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง
ก็ตั้งแต่ออกไปคือติดต่อไม่ได้เลยไม่ให้ติด ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ให้ติดต่อไม่ไม่เฉพาะผมนะญาติทุกคน
ทั้งไม่ว่าฝั่งไหนก็คือติดต่อไม่ได้คือคือพยายามติดต่อก็จะจะไม่ไม่ไม่ได้อะไม่ไม่ไม่ไม่ตอบรับไม่ตอบสนองอะไรทั้งนั้นครับ
เขาจะอยู่ของเขา จนกระทั่งผ่านมา วันหนึ่งเขาก็ติดต่อกลับมา
ครับแล้วบอกว่าล้มแล้วอ่าแย่เลยครับ ติดต่อกลับมาตอนไหนฮะช่วงไหนคุณ
อ่า น่าจะปลายสิงหานะช่วงสิงหาครับ ปลายสิงหาที่ผ่านมาแชทมาหาคุณพ่อบอก ล้มแล้ว
เขาไลน์เขาไลน์คอมาเลยคือคือปกติเขาจะไม่โทร ไม่โทรไม่ไม่แชทหรอกครับ
เขาไลน์คอเป็นเสียงมาเลยครับเป็น voice มาเลยครับ อยู่กับโต๊ะ โทรมาเลย ไลน์คอคือคือคือส่งเป็นคลิปเสียงมาหรือว่าโทรมาหาเป็นเป็นเสียง
โทรมาทางไลน์ อ่าโทรมาทางไลน์ เลยครับ เพราะว่าเขาน่าจะเกรงว่ากลัวจะอัดเสียงทางมือถือไว้ไง อ่า
อดีตภรรยาโทรมาบอกอะไรนะ ล้มแล้ว เขาถามก่อนเขาถามก่อนว่าสบายดีไหม
เพราะผมก็ทำงานอยู่ก็สบายดีก็มีอะไรก็ว่ามาเขาก็บอกว่าล้มแล้วแย่ ออกจากงานอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ แล้วยังไง แล้วยังไงต่อฮะตอนนั้น ครับ ก็จะขอให้ช่วยเหลือยืมตังค์แต่เขาผมก็
ผมก็ไม่ได้ถามว่าเท่าไหร่แต่คือคือปกติให้อยู่แล้วทุกเดือน ก็เลยคือเรื่องการยืมตังค์เนี่ย
รู้จากคนรอบข้างรอบเรื่อยมาว่าเขายืมยืมอยู่แล้วก็เลยไม่ได้สนับสนุนตรงนี้
สนับสนุนหนทางที่จะไปสมัครงานให้ได้งานประจำมากกว่า อ๋อก่อนที่จะมาถึงคุณพ่อเนี่ย
ทราบข่าวแล้วว่าอดีตภรรยาเราเนี่ยไปยืมคนนั้นคนนี้ อยู่เรื่อยอยู่แล้ว
ครับ วันนั้นเขายืมเท่าไหร่ครับคุณพ่อที่ติดต่อมา คือเขาไม่บอกจำนวนเงิน
แต่ผมถามก่อนว่าเอาไปทำอะไรคือเราต้องรู้เหตุผลก่อนว่าปลายทางของเงินนี้
เอาไปไปชดไปชดใช้ร่วงด้วยอะไร เขาไม่ยอมตอบตอบไม่ได้พอตอบไม่ได้
ไม่มีเหตุผลก็เลย ก็เลยไม่ไม่ได้โอนครับ แล้วสุดท้ายมีการโอนกันให้ไหมฮะ
ตอนหลัง จะมีก็คุยกันเรื่อยมาเพราะเพราะมันก็แปลกใจเอ้ยทำไมเขา
เขาติดต่อมาจากนั้นก็เลยคุยแชทกันไปเรื่อยแต่ลักษณะคุยแชทคือ
พยายามดึงเขาออกมาจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่อยากให้กลับมาสมัครงานให้เร็วที่สุด
ครับแต่ผมก็พอดีช่วงนั้นสิ้นเดือนพอดีพอมีกำลังก็
เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปปิดยอดถ้าปิดได้นี่จะเบามากเลย
แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าอะไรก็เลยก็เลยช่วยไปพอช่วยไปก้อนนั้นหกหมื่น
ก็เลยเหมือนเปิดใจคราวนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเราน่าจะช่วยเขาได้อย่างอื่นอีก
ก็เลยส่งที่ดินส่งของอะไรมาให้ขายเต็มเลยแต่ผมก็ไม่ได้ตอบสนองไปนะ
เพราะกลัวว่ามันจะเป็นสินค้าปลอมหรือว่าเอาที่ดินของใครปลอมมาขายหรือเปล่า
คือมันตรวจสอบไม่ได้ผมก็จะไม่แตะต้องน่ะ
คุณพ่อที่ว่าพยายามจะดึงเขาออกมาเนี่ย คือเมื่อก่อนเป็นพยาบาล
แล้วก็ถึงขั้นลาออกจากพยาบาล เพื่อจะไปทำงานเขาบอกว่าทำงานอะไรฮะตอนนั้น
เขาเหมือนไปทำแบรนด์สินค้าพวกความงามด้วยตัวเองนะครับ
ก็เหมือนภาพที่ปรากฏตามที่เขาโพสต์ขายสินค้าต่างกับเพื่อนของเขา
ใช่ก็เห็นมีความสุขดีตอนนั้นไม่รู้ว่าออกจากงาน
นึกว่าไปได้ดีสดใสในในกลุ่มที่ทำอยู่ก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไร
อ่าทีนี้พอเอาละสุดท้ายเขาบอกเขามีปัญหาแล้ว
ทางการงงการเงินคุณพ่อก็อะช่วยไปหกหมื่น แล้วมันมามีจุดที่เขามาบอกว่า
มันมีปัญหาเรื่องเนี่ยถูกทำร้ายถูกกดขี่อะไรก็แล้วแต่
ต้องทำงานใช้หนี้อะไรร้อยสี่สิบล้านเนี่ย เขามาบอกคุณ
พ่อตอนไหนอะไรยังไง ก็ในแชทของอีกอีกแอปหนึ่งอะที่
ที่ที่คุยกันในทางลับอะครับที่แอบคุยเวลาที่เขาเสร็จ
จากงานเหมือนว่า พักผ่อนแล้วตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย
จะใช้ช่วงนั้นนะครับ มาระบาย ในช่วงแรกไม่ได้ขอความช่วย
เหลือจะมาแนวระบายว่าโดนอะไรบ้างกระทำอะไรบ้าง เรา
ก็รับฟังไว้แต่คราวนี้ลึกก็คือ
ก็ออกมาสิก็ประตูก็เปิดได้ทางหนีไฟก็มี
ก็จริงเขาออกมาได้เขาก็ไม่ได้ล่ามโซ่
แต่คือเขายังเคารพและนับถือ เขาอ้างว่าเจ้าหนี้มีบุญคุณกับเขา
คือตอนนั้นเขาพูดถึงเรื่องเจ้าหนี้ที่เขาอยู่ด้วยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่เขาเริ่มเริ่มเปิดประเด็นอื่นแล้วที่ไม่ใช่เรื่องเงิน
ครับ ก็ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าตอนนั้นเขาอยู่กับใครอะไรยังไง ครับ
มีเจ้าหนี้ที่ว่าจะต้องทำงานใช้หนี้อย่างนี้ใช่ไหม ใช่
ใช่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าหนี้อะไรก็พยายามให้เขาส่งสัญญาที่มันเป็นเอกสารราชการ
จะได้มาช่วยตรวจสอบมันจริงหรือมันปลอมมันตัดสินหรือยังหรือว่าคิดมโนไปเอง
คือพยายามจะช่วยเขาตรวจสอบว่ามันจริงไม่จริง ก็ไม่มีอะไรส่งมา
แล้วสุดท้าย มารู้ความจริงได้ยังไงว่าว่ามันคือไอ้เนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเหมือนที่เราเป็นข่าวอยู่ว่าที่เป็นเอกสาร
เขาถูก ราดน้ำร้อนใส่ลูกสองคนเราก็ถูกทำแบบนี้เขาต้องทำงานแบบนั้นแบบนี้ทำไมถึงไปหลงเชื่ออยู่กับเขาไม่ออกมาเนี่ยมัน
ความจริงมันปรากฏตอนไหน คือคือที่เขาคุยมาทั้งหมดนี่มันเป็นตัวอักษร
เพื่อจะลิงก์ไปที่ยืมตังค์ ก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็เราก็ต้องเป็นกลางไว้จนจนคืนนึง
ครับที่ที่ไปที่ ที่แจ้งที่บชนก็คือให้การกับตำรวจปกติเหมือนเหมือน
เหมือนสำนักอื่นอื่นแต่คืนนั้นเขาแชทเข้ามาพอดีแล้วก็
คอเข้ามาเลย แล้วเช้าอีกวันก็ส่งพิกัดคือคือเรากล่อมเกลาแล้วว่าถ้าจะออก
ต้องส่งพิกัดเลขห้องมาเพราะไม่งั้นเข้าทำไม่ได้เข้าบุกไม่ได้
มันไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่าเขาบอกเลขเราก็ยังต้อง confirm เลยว่ามัน
มันใช่จริงหรือเปล่าเพราะว่า มันบางทีเขาเบอร์อะ จังหวะคุณพ่อไปหา
คุณพ่อไปหาตำรวจบชนพอดีเขาก็แชทแล้วก็โทรมาหาพอดี
ใช่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้พักพอดีตอนนั้นก็ดึกอะอยู่วันนั้นอยู่กับเที่ยงคืน
แล้วตำรวจบชนก็เลยรวบรวมหลักฐานต่างๆขอหมายค้นจากศาลแล้วก็บุกไปที่ห้องที่เขาแจ้งพิกัดมา
ใช่ใช่เพราะวันมันมันชัดเจนคืนนั้นเองครับ ข้อมูลที่ผ่านมามันมันยังไม่ชัดเจนแต่มันเพิ่งได้คืนนั้นแหละครับแล้วก็
แล้วก็ไปเจอว่าอ๋อเนี่ยเขาอยู่กันในสภาพอย่างนี้ สามคนกับเพื่อน รวมสามคนกับลูกเราอีกสองคน
ครับผม คุณพ่อคุณพ่อทีนี้เนี่ย ได้คุยกับอดีตภรรยาเขาเล่าให้ฟังไหมว่าทำไมเขาถึงเชื่อมันเกิดอะไรขึ้นเขาเขาถูกล้างสมองเขาถูกสะกดจิต
หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเขาถึงเชื่อแล้วต้องทำงานแบบโอ้โหเพื่อจะเท่าไหร่อยู่อยู่ด้วยกันตั้งสองปีกว่าใช่ไหม
คือเขาผมคิดว่าเขาชะล่าใจไปที่เขา คนคนคนที่ควบคุมเขาเนี่ยออกค่าใช้จ่ายให้หมด เหมือนอุ้มชูเลี้ยงดู เป็นเหมือนบุตรหลานนี่เป็นเหมือนลูก คือทำให้เขาเชื่อใจแล้วอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่า อีกส่วนหนึ่งลึกๆก็คือที่ที่มีการเซ็นยกลูกให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนว่าลูกเขาเป็นตัวประกันไงถ้าเขาไปขัดขืนหรือว่า ไปหนีออกมาเนี่ยกลัวว่าลูก
จะได้รับอันตรายหรือเปล่าคือมันจะ มันมันสับสนหลายอย่างเขาเลยไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดก็เลยยังอยู่คาราคาซังอย่างนั้นนะครับ
แล้วเพื่อนสองคนล่ะเขาก็ไม่คิดจะหนีออกมาเหรอเขาก็ยอมถูกทรมานถูกทำร้ายถูกบังคับให้ไปหาเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือสองคนนั้นเขาเขาไม่ได้คุยกับใครคือคือตั้งแต่คุณไพรินเขาคุยกับผมเนี่ยผมพยายามดึงสติเขากลับมาให้เห็นถึงพระคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องคือคือนึกถึงสิ่งอื่นอื่นมากกว่าเป้าหมายที่เขาได้มอบหมายส่วนสองคนนั้นเขาเขาไม่ได้ติดต่อใครมันก็ไม่มีคนที่จะมาดึงเพราะว่าผมคุยกับเขาทีเป็นชั่วโมงเจ้าหน้าที่หลายคนก็งงว่าทำไมแชท

เขาถูก ล้างสมองถูก ทำของใส่หรือว่าถูกสะกดจิตถูกอะไรคุณพ่อคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ตอนตอนแรกๆก็คิดว่าแนวนั้นแหละเพราะว่าเขาก็ชอบสายมูไปไปไปสักการะเราก็ไม่ได้ลบหลู่เราก็ไม่เป็นไรอาจจะเป็นที่พึ่งพาทางใจเขาแต่แต่ด้วยสภาวะการแวดล้อมเชิงประจักษ์ทั้งหมดมันก็ น่าจะไม่ดีแล้วมันมันมันมันผิดหลัก
พระพุทธศาสนาอะไรอะไรไปแล้วน่าจะเป็น น่าจะเป็นอุปโลกขึ้นมาครับเพื่อให้เกิดความกลัวก็คือ อ่าครอบงำด้วยความกลัวล้วนๆเลยเนี่ย ครับ อืมเขาอยู่ก็เขาอยู่กับฮา
นี่กี่ปีฮะ ก็คือผมไม่แน่ชัดว่าฮารุนี่คือเขาเพิ่งจะเปิดว่ามีตัวละครเนี้ยในวันท้ายๆเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ อืม
ท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นบอกตอนนั้นพอบอกปุ๊บมันก็เข้าปฏิบัติการได้เลย
ซึ่งณขณะนี้ก็คือเจอแค่ฮารุกับตรีเพชรชลัด
คนนั้นแค่สองคนนั่นแหละที่ถูกจับนะขณะนี้ใช่ไหม
ครับครับไม่รู้ว่าตำรวจขยายผล
ต้องต้องไปดูพวกเลขบัญชีว่าเขายักย้าย
เกี่ยวข้องกับใครอันนั้นผมไม่แน่ใจครับ
คุณพ่อตกลงแล้วณขณะนี้แต่ว่าลูกสองคนกลับมาอยู่ปลอดภัยแล้วเนาะ
อยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลตำรวจอยู่ครับเบื้องต้นครับ
คุณไพรินกับเพื่อนอีกสองคนก็ตอนนี้เริ่ม สตกสติอะไรเริ่มดีขึ้นพูดคุยได้ปกติหรือยังฮะ
จากที่สอบถามตำรวจเขาสองคนนั้นไม่แน่ใจเพราะไม่มี
คือเขายังติดต่อญาติได้หรือยังไงนะไม่แน่ใจแต่ทางคุณไพลินเนี่ยใจเขาพร้อม
ตั้งแต่วันที่เขาแจ้งว่าเขาอยากจะออกมันก็มันก็ทำให้คุยง่ายขึ้นมันทำให้เห็นโลกความเป็นจริงมากขึ้น
แล้วสูญเสียทรัพย์สินอะไรไปเยอะไหมฮะ
บ้านรถ แล้วก็คือแล้วก็เขาเอาบัตรเครดิตไปใช้จ่ายอะ
คือธุรกรรมทั้งหมดอะ น่าจะถูกใช้โดยฮารุแต่ในนามของคุณไพลิน
ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่บ้านนี้คือขายรถนี่คือขายอะไรอย่างนี้หมดเลยเหรอ ใช่

ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเปิดใหม่อีกหรือเปล่าก็ต้องไปดู
ก็คือผมไม่ได้เข้าถึงตรงข้อมูลตรงนี้เลยครับ
เงินสดเงินเก็บมีเสียไปไหมของคุณไพริน
รวมแล้วทั้งหมดคุณคุณไพรินให้กับฮารุไปประมาณเท่าไหร่คุณพ่อพอจะทราบไหม
อันนี้ไม่รู้เขาไม่ได้บอกเขาเขาเขาบอกว่าลงทุนทั้งหมดเสียหายร้อยสี่สิบล้าน
คือเขาพูดรวมๆทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาซึ่งไม่มีเอกสารอะไรรองรับอะไร
ซึ่งมันก็ยากนะ
แต่ว่าไอ้ทรัพย์สินส่วนตัวของคุณไพรินกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
แต่เอาเป็นว่าเสียไปให้ทารุแน่
ก็ท่านจะต้องไปทางนั้นนะครับมีทางเดียวที่ที่โดนครับครับ
ขอบพระคุณคุณพ่อนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะ
คุณไพรินแล้วก็ลูกสองคนด้วย ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ

ทราบเรื่องคร่าวแล้วครับเนี่ยในเคสของคุณไพรินกับเพื่อนเพื่อนเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่โป้งนะเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ด้วยทนายด้วยนะฮะ
พักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะคดีที่มันแปลกพิษดารหน่อยนะครับ
เหมือนกับแม่หลอกไปล้างสมองสะกดจิตว่ามีหนี้ร้อยสี่สิบล้าน ต้องทำงานใช้หนี้
ถูกทารุณต่างนานาสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้สามีของคุณไพรินอดีตภรรยา
ไปช่วยมาได้ช่วยลูกสองคนออกมาได้ด้วย คือสามีเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ย
บอกว่าอดีตภรรยาเหมือนกับมันมีเรื่องของการ รัฐธิอ่าไม่ใช่รัฐธิอะ
บอกให้เชื่อ บอกว่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธอต้องทำงานให้เรา
เธอต้องใช้หนี้เราแบบนั้นแบบนี้ อาจารย์จตุรงค์ฟังแล้ว เป็น
ถามผมเนี่ยผมผมชอบวิธีการสื่อสารของคุณตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะ
ที่มาที่ให้สัมภาษณ์คุณเมื่อวันก่อนเนี่ย
ผมรู้สึกว่าท่านท่านเข้าใจเข้าใจดีว่าปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรคือปรากฏการณ์นี้สำหรับผมกับคุณตำรวจเห็นตรงกันมันไม่ใช่ลัทธิแต่มันคือภาวะที่
เรียกว่า gaslighting แต่ถามว่า gaslighting เนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าใจง่ายๆเนี่ย
มันมีบทความที่อ่านง่ายๆของคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
เราก็จะได้เห็นว่าการอธิบายปรากฏการณ์เป็นยังไง
มันเป็นเรื่องหนังสั้นหนังหนังโบราณปีหนึ่งพันเก้าร้อย
ที่ว่าในเรื่องของผัวอยากจะหลอกเมียเธอทำผิดหรือเปล่า

ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือ ภาวะเนี้ยภาวะที่แบบว่า
เรา ผลักความผิดผลัก ปัญหาเนี่ยไปให้ฝั่งตรงข้าม
เป็นการโน้มน้าวใจเป็นการชักจูงใจเป็นการควบคุมจิต
ใจอีกแบบหนึ่งประมาณว่าสมมุติว่าเสียงปากกาตกเนี่ยจะทำ
เปล่านี่ฉันไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเหมือนกับว่า มัน
เป็นภาวะภาวะหนึ่งอะครับถ้าถามผมยังยืนยันไม่ใช่ลัทธิ
เพราะเหตุผลมันไม่ใช่ละทิเพราะอะไรปริมาณมันน้อยเกินไปครับ
มีกันอยู่ห้าหกคนยังไม่ถึงยังสำหรับผมยังไม่ถือเป็นรัฐธิ
ถ้าสักหลักร้อยหลักพันเนี่ยผมจะเริ่มมองว่าเป็นลัทธิแล้ว
แต่ถ้าอันนี้ยังถือว่าชุมชนมันน้อยเกินไปว่าจะเป็นลัทธิ
แต่ถามว่ามันมันใช้หลักจิตวิทยาอย่างที่เขาเรียก

Gaslighting ก็คือการ การใช้ภาวะควบคุมจิตใจโดยผลัก
ผมไม่รู้ผมผมไม่รู้คำแปลภาษาไทยของมันคืออะไร
แต่ว่าเป็นการผลักภาระให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วกันปั่นหัวเขา
ถ้าภาษาวัยรุ่นอาจจะโดนปั่นอะปั่นว่าทนายทำไม่ได้ทำนะเกี่ยว
ควบคุมจิตใจทนายชักจูงทนายไปในทางตรงกันข้ามประมาณนั้น
เพราะว่าถามว่าหนี้ร้อยสี่สิบล้านไม่มีจริงเนี่ย
คุณไปบอกว่าเขามีคุณทำจริงมีจริงหรือเปล่าไม่รู้
นี่ร้อยสี่สิบล้านทำจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถามว่าคือคุณพูดแบบผลักไปเรื่อยๆครับ
จนจนเขาจะยอมรับยังไงผมเชื่อว่าเอ่อถ้าใครอยากจะเข้าใจเรื่องนี้ครับ
มันมีบทความเป็น พี ดี เอฟ ครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะจิตวิทยานะครับ
ลองดู เพราะตำรวจบอกว่าทางนายฮารุเนี่ยกับนายตีเพชรที่เป็นลูกน้องเขาเนี่ย
ใช้วิธีการก็คือถ้าไม่นับเด็กสองคนนะ ผู้ใหญ่สามคนอดีตพยาบาลที่มาอยู่ด้วยเนี่ย
บอกชวนมาร่วมลงทุนแล้วสุดท้ายบอกเขาว่าความจริงเอาทรัพย์สินเข้ามาด้วยนะ
บอกนี่ที่เราทำธุรกิจกันเนี่ยตอนนี้เจ๊งนะเป็นหนี้ร้อยสี่สิบล้านนะ
เพราะพวกเธอนี่แหละและพวกเธอต้องไปหาเงินทำงานใช้หนี้
เนี่ยคือภาวะคุณผลัก ผลักปัญหาไปให้เขาอะ

ไปให้ภรรยาจนภรรยาหลอนจริง
มันก็เลยเกิดเป็นคำคำขึ้นมา

คือเพิ่งเคยฟังคำอธิบายทางวิชาการ

ปีหนึ่งมีตั้งหลายหลายเคสเคสแบบนี้
เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการทำแต่จริงเคยมีอันหนึ่งที่เพิ่งเป็นข่าวไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายหนักกว่านี้อีก
จำเคสของน้องฟ้าที่อยู่กับ ตัวเจ้าของบ้านได้ไหม นั่นแหละครับที่เป็นแฟนเก่าของพี่ชาย แล้วถูกบังคับ ให้อยู่ที่บ้าน
ต้องทำต่างนานา ทำไมถึงยอมถูกตีทำไมถึงยอมถูกทุบ
ก็เขาเข้าใจว่าเป็นความผิดของเขา เหมือนกันเลย อ่า ย้อนกลับไปอีกก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเอาไป
เชื่อมกับเรื่องของทางจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์เวทมนต์ร่างทรงอันนี้เจอบ่อย
ผมเคยเจอบางคนหมดเป็นร้อยล้านก็มี
แล้วร่างทรงบอกว่าเขาร่างทรงมาเป็นร่างทรงนู้นร่างทรงนี้
แล้วก็ขอตีเพราะว่าคุณเคยมีบาปมีเวรกรรมมา
แต่ชาติปานกอดขอทุบขอตี
เศรษฐีที่มีเงินเป็นหลักร้อยล้านก็ยอมให้ทุบให้ตี
คนรอบข้างเห็นว่าทำไมทรัพย์สินมันเริ่มหมดเริ่มหมด
เขาก็เลยพามาดำเนินคดีซึ่งมันมีออกมาเรื่อยเลย
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงจังหวะที่คนมีความอ่อนแอทางจิตใจอยู่
อาจจะมีปัญหาครอบครัวส่วนมากที่ผมจับได้คือจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่
เป็นหลักเลยและจะมีความอ่อนแอในช่วงนั้นเขาก็พยายามเอาบางอย่างเนี่ยมามาแทนมาทดแทน
บางแต่อันนี้หนักกว่าคือชวนไปทำธุรกิจด้วยเข้าใจว่าอาจจะเอาเงินทั้งหมดของชีวิตเนี่ยไปลงในธุรกิจของเขา
พอมันเงินมันไปจมอยู่จะถอนก็ถอนไม่ได้พอเดินหน้าต่อปุ๊บก็โดนสะกดจิตแบบนี้
แต่ผมไม่อยากใช้คำว่าสะกดจิตเขาพยายามใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวให้เชื่อเชื่อตามมากกว่า
แต่เคสนี้ไม่ได้หนักที่สุดนะ ยังมีหนักกว่านี้ เคสนี้ไม่ได้หนักที่สุดนะเคสหนักกว่านี้มันก็มี
เคสไหน ก็อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่ไงครับเคสของน้องฟ้า น้องฟ้า
แต่อย่างคุณไพรินเป็นจังหวะเหมือนที่ทนายรณรงค์บอกอะเลิกกับสามีพอดี จะเลิกกับสามีพอดี
ติดสายมูด้วยมันก็เลยไปกันใหญ่คือคนสายมูต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
คนสายมูมีจุดบกพร่องหนึ่งอย่างก็คือชอบอะไรง่ายๆง่ายและไว
พอเลือกง่ายและไวเนี่ยก็จะชอบอะไรที่มันรวยง่ายบรรลุง่าย
ดังนั้นคนเหล่านี้ก็จะไปติดกับดักของของของรัฐธิหรือความเชื่อใหม่
เพราะมันไวกว่าเร็วกว่าง่ายกว่ารวยกว่าอะไรประมาณนี้
เพราะว่านี่แหละรวยกว่าเร็วกว่าง่ายกว่าบรรลุเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นเรื่องพูดยากเราก็ต้องเคารพในความเชื่อเขา
กฎหมายอาญาเท่านั้นเองแต่ทำอะไรทำไปแต่อย่างเงี้ย
มันเริ่มก้าวข้ามมาสู่เรื่องการทำร้ายร่างกายการช่อโกงกันโอ้บานไทยเลย
โป้ง กรณีนี้เหมือนกับของคุณไพรินกับเพื่อนเพื่อนเขาไหม
ของพี่โป้งเหมือนค่ะของพี่โป้งไม่เหมือนใช่พี่โป้งเคยเจอฮารุรู้จักฮารุค่ะ
คือเท่าที่ฟังจากพี่โป้งนะพี่โป้งเปิดร้านอาหารอยู่ในกรุงเทพ
และฮารุเป็นลูกค้ามากินข้าวที่ร้าน จากนั้นก็รู้จักกัน ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นยังไงฮะตอนที่เจอเขาดูเป็นคนเขาเป็นเขาพูดภาษาไทยใช่ไหม
เป็นคนไทยใช่ไหมเขาบอกเป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเนี่ย ใช่ค่ะ
ตกลงคือเป็นเป็นสาวประเภทสองและ อ่า พูดภาษาไทย ใช่ค่ะ
แล้วบุคลิกท่าทางการพูดการจาเขาเป็นยังไงพี่โป้ง ก็บุคลิกเขาก็
ก็ปกติอะนะคะแล้วก็คือแบบเสียงเขาก็จะออกเหมือนแบบ
กระเทยกระเทยนิดนึง อ่าใช่ อ่าเขาเป็นสาวประเภทสอง อ่า
แต่ไม่เกี่ยวอาจจะผู้ชายผู้หญิงอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเขาดูน่าเชื่อถือ
ใช่ ที่ฟังจากพี่โป้ง ใช่ค่ะ น่าจะถือถึงขั้นที่ว่าให้มาสอน
ภาษาอังกฤษกับลูกสาว ก็คือก็คือรู้จักกันมานานอะ อืม
รู้จักกันมานานก็คือเป็นลูกค้าที่ร้าน มามาทานอาหารที่ร้านนี่ก็หลายปีอะ
ก็คุยกันจนแบบสนิทกัน หลายปีนี่ก็ผ่านไปสักกี่ปีแล้ว
ถ้าเกิดนับไปในวันแรก ถ้าถ้านับจากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ย
ประมาณสิบกว่าปี ค่ะ สิบกว่าปี จนกระทั่งผ่านไปห้าหกปีได้
ที่ได้เจอเจอกันค่ะรวมทั้งมาสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกสาวด้วยค่ะ
ไปถูกหลอกถูกโกงอะไรยังไงไหม ก็เหมือนกับเขามาเสนอ
มาถามเราว่าเออคุณอา พอดีมันมีที่อยู่แถว
ถนนเข้าสารคุณอาสนใจไหมครับ
ช่วงนั้นเราก็คิดว่าเราจะขยายร้านเราก็เออก็สนใจนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยอ่าถ้าสนใจเดี๋ยวหนูพาไปดูเขาก็พาเราไปดู
เป็นอะไรเป็น เป็นเหมือนกับแบบ ไม่ไม่ใช่ตึกแถว เป็นล็อก
ไม่ใช่ตึกแถวค่ะเป็นแบบเหมือนกับหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ย
เป็นหน้าหน้าบ้านของเขา อ่าเป็นหน้าบ้านแล้วก็จะมีร้านขาย
ร้านค้าเนี่ย เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เหมือนล็อกขายของหน้าหน้าร้านใช่ตรงแถวแถวทางเท้า
แถวแถวนั้นใช่ค่ะอ่าค่ะพี่โป้งก็ไปดูไปดูไปดูกับเขา
เขาก็บอกว่าล็อกตรงนี้เนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูนะว่าเนี่ย
คุณอาเนี่ยนะตรงนี้นะเป็นของพี่สาวเขาคือตรงเนี้ย
พี่สาวเขาอะคืออยากจะเซ้งทิ้งเพราะว่าคนเช่าคนนี้
เขาไม่จ่ายค่าเช่า เดี๋ยวมาต่อผมขออนุญาตพักแป๊บเดียว
เดี๋ยวมาต่อ พี่สาวอยากจะเซ้งทิ้ง ครับ ค่ะ
เพราะคนเช่าที่เช่าอยู่ไม่จ่ายค่าเช่าค่าเช่า
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
เพราะพี่โป้งเนี่ยเสียให้ฮารุไปเนี่ยคนเดียว
เสียไปล้านหนึ่งนะ ล้านก็ล้านกว่าแหละ
รวมแล้วล้านกว่าด้วย ค่ะเพราะมันมียิบยิบย่อยย่อยอีก

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกับพี่โป้งต่อนะฮะ
โป้งเคยเจอฮารุตั้งแต่สิบปีก่อน แล้วก็เนี่ยฮะ
สนิทสนมดูเขาเป็นคนแบบโอ้โหพูดพูดจาดี
เรียกคุณอาค่ะวันหนึ่งบอกคุณอาว่าอยากมีที่ขายของเพิ่มไหม
ค่ะเพราะพี่โป้งทำร้านอาหารค่ะแถวถนนเข้าสารเนี่ย
มีล็อกนี้อยู่ของพี่สาวค่ะสุดท้ายก็พาไปดูใช่
เขาบอกล็อกนี้เท่าไหร่นะฮะ เอ่อแปดแสน แปดแสน ค่ะ
โป้งเห็นแล้วชอบไหม ชอบเพราะว่าแถวนั้นแบบต่างชาติเยอะ
แล้วคือขายอะไรก็ขายได้ ตอนนั้นคิดว่าจะไปลงอาหารซีฟู้ด
ค่ะเอาเลย ก็ทีนี้เขาก็พาไปดูสองครั้ง
คือ พอหลังจากกลับมาเนี่ยเขาก็ถามเราว่า
คุณอาเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อถ้าคุณอาอยากได้
คือหนูก็ คุณอาต้อง หนูขอตอน อันแรกก่อนเนี่ยคือสามแสน
สามแสนก่อน สามแสนก็คือจ่ายเงินสดให้เขาไปสามแสน
พออีกสองวันมาบอกคุณอาเดี๋ยวคุณอาเตรียมเงินให้หนูด้วยนะ
สองแสนอะก็ให้เขาไปอีกสองแสน ห้าแสน เป็นห้าแสนละ
และอีกรอบหนึ่งรอบที่สามอีกคือมันเหมือนวันเว้นวันนะคะ
คุณอาเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเข้าไปเอาอีกสองแสนนะ ก็เป็นเจ็ดแสนแล้ว
เจ็ดแสนแล้วก็รอบสุดท้ายนี่คือหนึ่งแสน ค่ะ แปดแสนให้หมด
แปดแสนให้หมดแล้วเสร็จแล้วพอหมดแปดแสนปุ๊บเขาบอกว่าเออเนี่ย
หนูมีธุรกิจเนี่ยคุณอาสนใจไหม เดี๋ยวหนูจะพาคุณอาไปแถวสยามนะ
ก็พาแบบ พาไปดูที่แถวสยามแบบแบบพาไปตะเวนดูเลยนะ
ร้านค้าอย่างเงี้ยก็ไปชี้ร้านค้าว่าเนี่ยเขารู้จักคนนะ
เยอะนะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อถ้าเราจะทำเอ่อธุรกิจร่วมกัน
ก็คือเหมือนกับว่าซื้อทองครับแล้วให้แบบตามร้านพวกเนี้ย
ใครจะเอาเท่าไหร่ สมมุติว่า เอา แล้วเขาแล้วเขา รู้จักจริงไหมร้านพวกนี้ที่เขาไป
ก็เข้าไปเขาก็เข้าไปทักทายนะ ใช่ทักทายแล้วอุ้ย คุยคุยทุกร้านเลย
ทำไมแบบรู้จักคนแถวนั้นเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายลงทุนซื้อทองกับเขาไปอีก
ก็ลงไปอีกสองแสน แปดแสนกับสองแสนเป็นล้านหนึ่ง ใช่
แล้วก็ยังมียิบยิบย่อยย่อยบางทีรายทางอีกใช่บางทีเขาบอกคุณอาพอดีเนี่ย
เอ่อคิดจะไปซื้อเอ่ออันนี้นะคิด เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ชื่อคิด
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าเมื่อก่อนชื่อคิด ก็คือรวมแล้วของพี่โป้งเนี่ย
โดนไปทั้งหมดล้านกว่า โดยที่ตรงถนนเข้าสารตรงนั้นที่ว่า ล้านกว่า
จะเซ้งอะไรนะแปดแสนเนี่ยค่ะไม่ได้เข้าไปดูเลยไม่ได้เข้าไป
เพราะเขาบอกว่า ตอนที่ไปดูแล้วไม่แล้วแบบความจริงคนจะซื้อที่จะเซ้ง
มันต้องเข้าไปดูใช่ไหมต้องเข้าไปคุยไปดูอะไรเพราะมีคนเช่าอยู่
แต่เขาสั่งเอาไว้ไงว่าคุณอาอย่าเข้าไปถามเขานะ
หาลีเขาสั่งเลยบอกคุณอาห้ามเข้าไปถามเขานะ เพราะ อ่าใช่
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจะเอาคนเช่าคนนี้ออก
แต่ถ้าเข้าไปถามเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ออก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบ
เหมือนกับว่ามีคนมาเช่าต่อจากเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอม เดี๋ยวเขาจะดื้อ
หาว่าเนี่ยเขายังไม่ทันออกเลยจะมีคนมาจะมาเอาคนมาเซ้งแล้ว ค่ะ
สุดท้ายคือ อยู่ดี พอลงไปล้านหนึ่งรวมกับของเบี้ยบ้ายลายทางล้านกว่าบาท
ค่ะฮารุก็ติดต่อไม่ได้หายตัวไป ค่ะติดต่อไม่ได้
แล้วไปแจ้งความไหมฮะ ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอบุปผาราม
จนเวลาผ่านมาสี่ปี มาเห็นข่าวฮารุทางทีวี ค่ะ
หรือว่าตำรวจเขาบอกมาหรือว่าอะไรยังไง ก็พอดีตำรวจที่เขาทำคดีให้อยู่เนี่ย
เขาก็มาที่บ้านแล้วเขาก็บอกว่าเออเจ๊ฮารุมันโดนจับแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊ไปที่สอนอนนี้นะเจ๊ไปดูตัวมันเลย
ที่สอนอบวรมงคล เมื่อวานนี้เห็น พี่โป้งไป ค่ะ ค่ะ
ใส่เสื้อเขียวเขียวใช่ไหม นี่ นี่ตอนเดินลงมาเมื่อวานนี้จะคุมตัวไปฝากขังนะฮะ
ฮารุกับลูกน้องเขาที่ชื่อในตรีเพชรชรัต นี่พี่โป้งยืนดูอยู่ ค่ะ
อ้าวทำไมเดินอยู่ทำไมไม่เดินเข้าไปถามเขาเราจะใช้เมื่อไหร่
ที่เอาไปล้านหนึ่ง เดินไหมนี่นี่นี่ตอนที่เดินเข้าไป
นี่ตำรวจดึงไว้เลย คุมเชิงก็ดูอยู่ใช่เขาทำร้าย
เขากลัวจะไปทำร้าย เขาเขาก็คือก่อนที่จะลงมาเนี่ย กลัวจะไปต่อยเหรอ
คือรองรองผู้กำกับเขาก็ถามเราว่า พี่ใช่ผู้เสียหายหรือเปล่า
ก็บอกว่าใช่ค่ะเขาก็บอกว่าอย่างนี้เชิญเข้าไปอยู่ในห้องก่อน
ดีไหม ไม่ก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก แล้วจริงจริงตั้งใจจะเข้าไปทำอะไร
แต่คิดว่าเขาจะเปิดหน้าลงมาแต่พอเขาลงมาแล้วเนี่ยเขาปิดไปหมดเลยอะ
มาอยากเห็นหน้า เราอยากจะเห็นหน้าเขาแล้วเราก็อยากจะถามเขาอะนะว่า
แบบมาหลอกเราทำไมอะไรอย่างเงี้ย นี่จนถึงวันนี้แล้วนี่ยัง
ยังมีความหวังว่าจะได้เงินตัวเอง อ๋อตอนนี้ตอนนี้ก็คิดว่าคงไม่หวังแล้วอะ
ไม่หวังเลยเหรอ ถามว่าก่อนหน้านี้คือที่เราโดนหลอกไปเราก็เครียดนะ
นอนไม่ได้เลยกินไม่ได้เลยอะ จนมัน ผมมาสนใจอันหนึ่ง
ระยะเวลาที่พี่โป้งต้องเสียเป็นล้านเขาคุยกับพี่ยังไง
ทำไมพี่ยอมจ่ายได้ ไม่วิธีการพูดอะ คือเหมือนกับ ไม่นะคะ
คือเหมือนกับว่าคือเรารู้จักกับเขามานานแล้วคือเราไว้วางใจเขา
เราเชื่อใจเขา ไว้วางใจ อะไรนะไม่เชื่อใจขนาดนั้น ดูดีเหรอดู
พูดจาดีน่าเชื่อถือใช่ค่ะใช่โปรไฟล์ดีไปหมดใช่
พูดภาษาไทยนี่แหละเห็นบอกเปลี่ยนชื่อมายี่สิบชื่อแล้ว
ตามประวัติที่ตำรวจเขาไปดู อ่าใช่ค่ะตอนที่เราไปแจ้งความ
แล้วตำรวจเขาเอ่อลีดไอ้ทะเบียนราชออกมา ไม่ใช่แค่เก้าชื่อนะ
ยี่สิบชื่อนะ เป็นเยอะมากอะค่ะ เยอะ เขาเป็นหมอดูด้วยมั้ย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
อะไรเลย ค่ะ ขออนุญาตทั้งสามท่านจริงๆผมเวลาจะหมด ครับ
เคสของพี่โป้งเนี่ยต้องทำยังไงต่อมีโอกาสได้ทรัพย์สินคืนไหม
เขาแจ้งความไว้แล้วแล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมายไป
ว่าเขาโอนไปกี่ครั้งก็นับเป็นต่างกรรมต่างวาระแยกส่วนไป
ส่วนที่ไปกระทำทารุณกรรมนั่นความยินยอมไม่เป็นความผิดทางอาญา
อะไรก็ตามที่เป็นการยินยอมเนี่ยถ้ามันไม่ได้เกินเลยหรือหนักจนกระทั่งเสียชีวิต

แต่อันนี้มันต่างคนต่างหลอกวิธีการหลอกก็แตกต่างกัน

เพราะฉะนั้นพี่โป้งก็ต้องไปตามคดีในส่วนของพี่โป้งนะ

อาจารย์จตุรงค์เรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

เขามีหลายวิธีแต่ผมเอามาแค่สองวิธีพอซึ่งผมว่าน่าจะเหมาะกับกรณีนี้

อย่างแรกเว้นระยะห่างครับ ถ้ารู้สึกอาการไม่ค่อยดี
รักษาระยะห่างกับคนเหล่านี้ เรื่องที่สองครับ เอ่อ
เขาเรียกใช้ความอะไรมุมมองที่สามมุมมองที่สี่
ไม่ใช่จะอยู่แต่มุมมองตรงหน้าหาคนที่ไว้ใจคุยจิตแพทย์แพทย์จริง
หรืออะไรก็แล้วแต่อายุรแพทย์เพิ่มมุมมอง
เพราะว่าถ้าถ้าคุณไม่เพิ่มมุมมองหรือถ้าคุณไม่ไม่ทิ้งระยะห่างเนี่ย
คุณก็จะเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนี้ไปเรื่อย ถ้าไม่ออกจากเขาที่เรารู้สึกโอ้โหแปลกๆ แปลกๆ
มันต้องทิ้งระยะห่าง แล้วผมจะไปรู้สึกได้ไงว่าผมโดนสะกดจิตอยู่
ไม่ปรึกษาคนอื่นก็ต้องไปหามุมมองอื่น เหมือนแต่ว่าอย่างคุณไพลินเนี่ยยังโชค ดีนะแม้ แม้ อ่าใช่ ก็เนี่ยผมว่านี่คือนี่
จะช้าหน่อยแต่ยังโชคดีที่ได้คุยกับสามี ถึงแม้จะเลิกกับอดีตสามีไปแล้วเนี่ย
แต่เขาคือคนที่ไว้ใจไงครับเนี่ยเข้าข่ายกรณีที่สองคือใช้มุมมองที่สามมุมมองที่สี่ ครับ
คืออดีตสามีที่ไว้ใจ วันหน้าเดี๋ยวเชิญมาคุยกันใหม่ ครับ
เรื่องนี้แม่คุยได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะ ขอบพระคุณจริงๆทั้งสามท่านนะฮะครับ
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผมครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไงลองฟังหลักการต่างในการดูแลจิตใจตัวเอง
ให้ตกเป็นเหยื่ออย่างที่ทั้งสามท่านที่มาร่วมรายการได้แนะนำเอาไว้ด้วยนะฮะ
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี